ทั้งสามคนกำลังหยิบเรื่องราวของการเมืองมาอ่านกัน
โอ้โหค่อนข้างจะร้อนแรงเหมือนกันในช่วงวันหยุดแบบนี้นะฮะ
พาดหัวหน้าหนึ่งเพื่อไทยประชาธิปัตย์
ข้อห้ามกรกตกำกวมคุมเครือวัฒนาโพสต์เดือดย้อนรอยประยุทธ์นะครับ
หลังจากที่ข้อห้ามหกข้อข้อห้ามแปดข้อ
ข้อที่ทำได้อีก หก ข้อนะฮะที่กกตออกมานะครับในช่วงของการทำประชามตินะฮะ
ออกมาแบบนี้แล้วฝากฝั่งนักการเมืองเขาก็ออกมาวิภาควิจารณ์เหมือนกันนะครับ
ว่าข้อห้ามหรือข้อไม่ห้ามต่างคุมเคลือหรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นนายวัฒนาเมืองสุขนายจตุรนฉายแสงอันนี้ฝากฝั่งของเพื่อไทย

แล้วก็ทางด้านของกรกตก็โพสต์ขยายความขึ้นมาอีกนะฮะ
แต่ว่าหลายความเห็นมีความเห็นที่ว่ายังสับสนคุมเคลือหรือเปล่า
แต่ว่าทางด้านของนายอมรวานิชวิวัฒน์โฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

ชมการออกระเบียบหลักเกณฑ์ในการแสดงความคิดเห็น
ร่างรัฐธรรมนูลของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกคนจะได้รับทราบชัดเจน
ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
หกข้อทำได้แปดข้อห้ามนะครับ

พร้อมเสนอว่าก่อนที่แต่ละคนจะแสดงความเห็น
ก็ขอให้ถามใจตัวเองก่อนว่าคุณมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร
ถ้าเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ
แสดงความเห็นวิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญอย่างสุจริตตามหลักวิชาการ
ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะถือเป็นการวิจารณ์แบบสร้างสรรค์
แต่ถ้าคุณมีจิตมุ่งร้ายอาฆาตพยาบาท
หวังผลที่จะก่อให้เกิดปัญหาใช้วาจาหยาบคายด่าทอ
ก็อาจจะสร้างปัญหาความขัดแย้งตามมา
อาจารย์อมรบอกว่าให้ถามใจตัวเองก่อน
ก่อนที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคิดบวกหรือคิดลบนะครับ
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโคศกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่ได้ขอความร่วมมือจากคอสช.

ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ก็คาดว่าอาจจะมีการประสานมาในช่วงสัปดาห์หน้านี้แหละ
ส่วนการแสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนุนของประชาชนนั้น
คอสชยืนยันว่าสามารถทำได้
และไม่อยากให้กังวลว่าจะกระทำผิดกฎหมายค่ะ
เพราะว่าถ้าหากแสดงความคิดเห็นอยู่บนพื้นฐานของหลักวิชาการ
ปลุกระดมจนนำไปสู่ความรุนแรง
ประชาชนก็ทำได้ตามหลักสิทธิมนุษยชนอยู่แล้ว
นะครับมาดูทางด้านของฝากฝั่งแก่นำพักเพื่อไทยกันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้นายจตุรนฉายแสงอดีตรองนายยกรัฐมนตรีและแก่นำพักเพื่อไทย
ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันแสดงความคิดเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูล

เพราะไม่ได้ให้ประชาชนเป็นผู้กำหนดอนาคตของประเทศ

ส่วนหลักเกณฑ์ของกรกตเรื่องอะไรทำได้ทำไม่ได้
ถ้าให้คะแนนก็ให้ได้แค่เกรดดี
สอบระดับประถมคือผ่านแบบอ่อนมากพูดแบบนี้นะฮะ
เป็นการวิภาควิจารณ์ทางด้านของเพื่อไทยนะครับ
ทางด้านของนายจตุรนฉายแสงนะครับ
บอกว่าเกณฑ์ของกรกตเรื่องอะไรทำได้ทำไม่ได้ให้เกรดดีนะครับ
ที่ยังผ่านสอบไม่ผ่าน
เพราะว่าอย่างน้อยยังทำให้เห็นว่า
การแสดงความเห็นและเผยแพร่ความคิดเห็นได้
แต่โดยรวมหลักเกณฑ์ยังกำกวมและเปิดช่อง
ให้มีการตีความผิดในทางที่จำกัดเสรีภาพได้ง่ายด้วยนะครับ
ทางด้านของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
เมื่อวานนี้ก็กล่าวในรายการมองไกลนะฮะ
ในตอนหนึ่งว่าหลังโพสต์ข้อความสั่งเสีย
หากตัวเองถูกจับก็ทำให้เพื่อนหลายคนเป็นห่วง
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้จ้างวัน

และไม่เกี่ยวอะไรกับนายทองแท้ชินวัฒน
ตามที่ถูกพนักงานสอบสวนกล่าวหานะครับ
ก็เมื่อวานนี้นายจตุพรพรมพันธ์

เชื่อมโยงคนที่เป็นเงาดำเนี่ย

ถ้าเชื่อมโยงเป็นใครก็ขอให้บอกมาเลยนะครับ
เพราะตนเองพูดแบบนี้
บอกว่าถือว่าเป็นการยัดข้อหาล้อเลียนนายกเข้าข่ายเป็นภัยความมั่นคง
หมายถึงว่า แปด ผู้ดูแลเพจเรารักพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ
ซึ่งไม่มีประเทศใดทำกันแต่เกิดขึ้นประเทศไทย
อดีตนายกแทบทุกคนก็ล้วนถูกล้อเลียนทั้งนั้น
แต่ไม่เห็นมีใครแจ้งความดำเนินคดี
มีการอ้างถึงแหล่งเงินว่าได้รับการสนับสนุนจากนายชัยทัศน์รัตนจันทร์
ซึ่งสนิทและเป็นผู้รับฝากเงินจากนายพานทองแท้ชินวัฒน
ให้นายฮาริสมหาทนอีกทอด
เพื่อนำมาจ้างนางสาวนัทธิกาวรธัญวิทย์ทำเพจ
เมื่อกล่าวหากันแบบนี้ก็ต้องแสดงหลักฐานการโอนเงินให้กระจ่างชัด
แผนผังที่นำมาแถลงข่าวที่มีรูปดำเงาดำเนี่ยนะ

ก็ต้องบอกมาต้อง สร้างความเข้าใจให้ออกมานะครับ
อย่ามากล่าวหาลอยโดยไม่มีหลักฐานใด
นี่เป็นความคิดความเห็นของนายจตุพรพรมพันธ์
ส่วนอีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้นะฮะนายวัฒนาเมืองสุข
รุนแรงเหมือนกัน เข้มข้นเหมือนกันบอกว่า
นักกฎหมายทั่วโลกควงตะลึงกับการจับกลุ่ม
คนมือโพสต์ทั้งแปดคนที่ล้อเลียนทางการเมือง
ใช่มีการโพสต์ภาษิตเป็นกฎหมายโรมันด้วยนะคะ
บอกว่าถ้ำกลางอาวุธกฎหมายย่อมไม่มีเสียง

ว่าการใช้อำนาจอาวุธแทนที่กฎหมายเป็นวิถีปกติ
สภาวะที่ประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย
ถึงเรื่องของการล้อเลียนผู้นำประเทศ

ก็ถือเป็นความคิดความเห็นจากฝากฝั่งของการเมืองแล้วกัน